คุณผู้ชมครับโรงเรียนหลายโรงเรียนเปิดมาแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน
แต่เปิดมาได้ไม่กี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ ห้า วันที่ ห้าแล้วฮะ
ห้าปั๊บที่มุกดาหารโอ้โหน่าตกใจฮะ
ครับ เกิดคลัสเตอร์ใหม่แล้วต้องกักตัวกันยกใหญ่
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งปิดโรงเรียนและกักตัวครูกับนักเรียน
พันกว่าคนอยู่ในโรงเรียนเลย ทั้งโรงเรียนเลยเหรอ
โรงเรียนเลยครับห้ามออกไปไหนระดมตรวจโควิดกันฮะ
พ่อแม่ผู้ปกครองได้ยินข่าวโอ้โหเป็นห่วงลูกหลานสิครับคราวนี้
นี่ครับคือเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลนิคมคำสร้อย
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ในโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสันที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ
จากพบว่าครูติดเชื้อโควิดถึงสิบสามคน
แล้วก็สั่งปิดโรงเรียนนะครับห้ามคนเข้าออกแล้วก็เรียกนักเรียนทุกคนนะครับ
คนมารวมกันที่สนามบาสเพื่อคัดแยกกลุ่มเสี่ยงไปตรวจโควิด สิบเก้า
ซึ่งผลตรวจเบื้องต้นนะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
พบว่าบุคลากรและก็นักเรียนติดเชื้อ สี่สิบ คน
เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสนามวัดภูด่านแต้
ส่วนคนที่มีผลเป็นลบและกลุ่มเสี่ยงนะครับให้กักตัวอยู่ในโรงเรียนนะฮะ
หลังจากนั้นครับโรงเรียนได้ประกาศบอกนักเรียนว่า
ทางอำเภอมีคำสั่งห้ามนักเรียนและบุคลากรครู ออกนอกโรงเรียนเด็ดขาด
เพราะว่าโรงเรียนกลายเป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่มาก
ทุกคนห้ามกลับบ้าน และแนะนำให้ผู้ปกครองเอาข้าวเอาอาหาร
มาส่งนักเรียนที่โรงเรียนลองฟังประกาศตอนนั้นฮะ
ใจเย็นฝากบอกผู้ปกครองกลับไปด้วยนะคะว่า

เหตุฉุกเฉินลูก ไม่ว่าจะเป็นที่นอนอาหารการกินผู้ใหญ่ใจดีไม่ทิ้งพวกเราลูกใจเย็นๆฝากบอกผู้ปกครองกลับไปด้วยนะคะว่าทางโรงเรียนกำลังจะประกาศว่าให้เอามาส่งเวลาไหนจุดใดทางคุณครูของเรากำลังแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันอยู่
จัดระเบียบให้ดีนะครับจัดระเบียบให้ดีนะฮะ
ช่วงเวลาเดียวกันครับก็แหมพ่อแม่ก็ต้องร้อนใจแหละเป็นผม
ผมก็ร้อนใจผู้ปกครองของนักเรียนจำนวนมากหอบฮิ้วข้าวปลาอาหารเสื้อผ้า
มายืนรอหน้าประตูอะนะก็ไม่ให้ออกใช่ไหมก็อยากจะเอาของมาให้ลูกให้หลานอะ
เข้าไปไม่ได้ครับยืนอยู่ตรงนั้นขณะที่เพจหมอแหลปแพนด้านะครับ
โพสต์ข้อความระบุว่าคลัสเตอร์เปิดเทอมเกิดขึ้นแล้วที่มุกดาหาร
ปิดโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสันกักตัวนักเรียนกว่าพันคนที่โรงเรียน
และประกาศระดมอาหารเครื่องดื่มเครื่องนอนเครื่องใช้
ต่อมาครับก็เลยมีผู้ปกครองของนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ
ขนเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาส่งให้ลูกให้หลานของตัวเองด้วยความเป็นห่วง
เนี่ยฮะโอ้รถจอดติดกันยาวเลยเกิดความโอลหม่านที่หน้าโรงเรียนแบบนี้ครับ
ตรวจพบว่าติดเชื้อ หกสิบเก้า คน ครูเจ้าหน้าที่นะฮะในโรงเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบ คน
ตรวจเจอ สิบสี่ คน โดยคนที่พบเชื้อถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสนามแล้วนะครับ
ผมย้ำอีกทีหนึ่งส่วนที่เหลือกักตัวที่โรงเรียนนอกจากนี้นะครับโรงเรียนได้ออกประกาศปิดโรงเรียนครับ
ก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ห้าเนี่ยไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนแล้วก็ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับได้ขอรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็น้ำเปล่าครับ
เพื่อนำไปให้เด็กที่กักตัวที่โรงเรียนอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่ที่นั่นนะครับ
เนื่องจากโรงเรียนนะครับไม่ได้เตรียมแผนเลยไม่ได้เตรียมตั้งรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้
แต่ก็มีผู้ใจบุญนะครับนำข้าวของไปบริจาคที่โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
ลองจัดแบ่งสถานที่ให้ดีนะครับถ้าท่านจะตั้งครัวสนามในโรงเรียนหรือยังไง
หรือจะทำจากบริเวณใกล้เคียงแล้วส่งเข้าไปหรือยังไง
ป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยมันออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่ให้แพร่กระจายเพิ่มข้างในด้วยนะ